เพราะว่ามีคลิปหลุดออกมาเสียงคล้ายๆคุณไม้พิรัตกับคุณซาร่าคาซิงกินี่ค่ะ
แล้วก็เลยกลายเป็นแบบว่า talk of the town บนโลกโซเชียลไปเลยค่ะ

คุณก๊อฟค่ะพิชยะพี่ชายของคุณไม้พี่รัฐนะ
ก็ได้ทวิตภาพเด็กกำลังเลี้ยงแกะ

แต่ก็ไม่ได้เขียนแคปชั่นอะไร
ภายหลังจะลบภาพนี้ออกไปซะแล้วนะคะคุณผู้ชม
ขณะที่ซาร่าทนายประมาณนะคะแล้วก็ทนายสิรินรดาค่ะ
ลูกสาวของทนายประมาณนะคะก็ได้มีการไลฟ์สดเมื่อคืนนี้
พูดถึงเรื่องของข้อกฎหมายต่างค่ะ
แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ
คือมีคนวิจารณ์กันเยอะทีเดียว
ว่าที่ไม้ตัดสินใจถอนสิทธิ์ปกครองลูก
เพราะว่ากลัวว่าหากยังส่งเสียให้เหมือนที่ผ่านมา

แต่กลายเป็นว่าไปอยู่กับลูกอีกคนนึงของซาร่าแทน

แต่ว่าทนายประมาณนะคะเป็นคนชี้แจงว่า
เมื่อทั้งคู่เนี่ยเลิกรากันไป
ไม่ได้มีข้อกฎหมายผูกมัดอะไรกัน
การที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะไปมีครอบครัวใหม่

ส่วนตัวพ่อเองค่ะก็ส่งเสียลูกของตัวเองไป
เพราะยังไงยังไงก็เป็นสายเลือดของตนเอง

อาจารย์จะจ่ายค่าเลี้ยงดูลูกไหม
ลูกผมผมต้องจ่ายอยู่แล้ว ลูกผมผมแค่
ลูกของผมแม่เขาจะเป็นยังไงเรื่องผมก็ดูแล

แม่ของลูกจะไปมีลูกกับคนอื่นอะไรนี่ก็เป็นเรื่องของเขา

พอขาดจากการเป็นสามีภรรยากันก็ต่างคนต่างก็
ต่างก็ต่างต่างคนก็ต่างดำเนินชีวิตตัวเองไป อืม

ทนายประมาณค่ะยังฝากถึงกองเชียร์ฝั่งไม้ว่าถ้าอยากให้เรื่องจบเหมือนที่ทั้งไม้และซาร่าอยากจะให้เรื่องมันจบนะ
ทุกคนจ๋าโดยเฉพาะชาวเน็ตที่ชอบมีพฤติกรรมทัวร์ลง ก็ต้องหยุดไว้ ก่อนนะคะสต็อปเลยค่ะ หยุดนะค่ะ ท่านผู้ชมนะครับที่เป็นกองเชียร์ของคุณไม้นะครับหยุดสักที หยุดถล่มซาร่าสักทีหนึ่งครับ แล้วก็เปิดใจกว้างๆแล้วมองว่าจะเป็นเรื่องปัญหาครอบ
ขวบบางคนอ้าปากว่าเฮ้ยเด็กเฮ้ยเด็กด่าแม่เขา เฮ้ยกระลูกเฮ้ยแม็กเวลแต่ด่าแม่ คุณผู้ชมคะแล้วก็จากคลิปเสียงคลิปหลุดที่หลุดออกมานะคะ ของคุณซาร่าและคุณไม้ค่ะระหว่างโต้เถียงกันจนกลายเป็นประเด็นในขณะนี้แต่ล่าสุดค่ะค่ะอืม
ซาร่านั้นได้ออกมายอมรับผ่านทางรายการบันเทิงรายการหนึ่งว่าคลิปเสียงดังกล่าวเนี่ยเป็นเสียงของเธอจริงๆค่ะ
ซึ่งได้อัดไว้นะคะในช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานี้เองค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเอ๊ะทำไมอีกฝ่ายหนึ่งหมายถึงคุณไม้อะนะค่ะ
ทำไมมีการพูดจาแบบไม่เหมือนเดิมดูเปลี่ยนไปนะ คะจากนั้นค่ะคุณผู้ชมค่ะตัวเธอนั้นก็ถึงได้รับหมายสาร ซึ่งตัวเธอ ค่ะก็ได้ส่งคลิปนี้เนี่ยให้กับคุณทนาย ที่เข้ามาดูแลคดีในช่วงแรกๆหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีเนาะนะคะ ค่ะ อื ม ค่ะ อืม
เพื่อใช้ร้องต่อศาลเพื่อคัดค้าน ค่ะแล้วก็มีทนายอีก หนึ่งถึงสอง คนที่ได้คลิปเสียงนี้ไปด้วยก่อนที่จะเปลี่ยนทนายมาเป็นคนปัจจุบัน จากนี้เตรียมฟ้องคนที่ปล่อยค ลิปเสียงค่ะคุณผู้ชม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ อา ค่ะก็คือ เธอบอกว่ายืนยันว่าเป็นเสียงเธอแต่ ว่าไม่ได้เป็นคนปล่อยซึ่ง ทางฝ้ากของคุณไม้พิรัตน์เองเนี่ยวันนี้ทางทนาย

ได้ยนโฉมทำตัวเองทั้งนั้นนะน้องเอ้ยคงไม่มีใครสงสัยแล้วว่าทำไมพี่ถึงเดินจากมาและปิดท้ายว่า
ชายผู้เคยเป็นพี่เลี้ยงเด็กคนขนของและคนจ่ายเงินมาก่อน
พร้อมกับมีแฮชแท็กด้วย ยุงแกนคิดถึงพี่นะครับ
ต่อมาชาวเน็ตนะคะก็ได้แคปข้อความนี้ไปโพสต์ถามกับเพื่อนของซาร่า
เพื่อนสาวก็บอกว่าคนเก่าอะไรแค่จีบเขาไม่ติด
พูดสองแง่สองงามสงสารเพื่อนเจอแต่หน้าตัวเมีย
อันนี้คือเพื่อนซาร่าเขาเขียนไว้แบบนี้นะคะ
อ่านตามที่เขาโพสต์เนี่ยแบบนี้เลยคุณผู้ชม
ส่งลงมาประมาณนี้นะคะเรื่องนี้ก็ขุดคุยกันยาวเหยียดแหละ
จากเรื่องนี้แล้วก็ยังมีบทสนทนาแชทระหว่างคุณวาดิม
ที่เป็นพ่อของลูกคนใหม่ของคุณซาร่าอีกมากมายเลยอะเรื่องนี้
หลายอย่างเนาะนะคะก็ค่อยดูกันไปนะคะ
ดิฉันว่าเดี๋ยวมันก็คงจะต้องค่อยออกมาแล้วแหละ
เดี๋ยวไปดูแล้วกันว่าตอนสุดท้ายเนี่ยมันจะเป็นยังไงล่ะค่ะ
ใช่ค่ะแต่โฟกัสสองคนดีกว่าเนาะ